บุกเดี่ยวกันไกลแทงคัทเชียร์
ชิงเงินปั๊มหนีลอยนวล
คุณผู้ชมฮะมีคลิปวงจรปิดในปั๊มแห่งหนึ่งนะครับ

แล้วก็กระทำการอุกอาจใช้เวลาแป๊บเดียว
ในการจี้ชิงเงินเป็นหมื่นนะครับ

เห็นวงจรปิดในสองมุมนะครับ

แล้วก็ประชิดตู้เก็บเงินของพนักงาน

พนักงานแคชเชียร์ลงไปกองอยู่ตรงนั้นแล้วคุณ

แล้วก็ชิงเงินจากลิ้นชักไป

แต่ไปเปิดลิ้นชักล่างนะครับ
แล้วก็ขู่พนักงานบอกว่าอย่าเสียงดังถ้าเสียงดังเดี๋ยวแทงอีก โอ้โหพนักงาน โอ้โฮ
เปิดแผลให้ดูเลยนะว่าถูกแทงจริงๆนะครับเหตุการณ์เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้เองนะฮะหลังเกิดเหตุทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังปั๊มน้ำมันจุดเกิดเหตุอยู่ริมถนน

อำเภอเมืองนนทบุรีนะครับได้พูดคุย
กับพนักงานแคชเชียร์ที่รอดตาย

ยังอยู่ในอาการตกใจนะฮะเล่าว่า
ช่วงเกิดเหตุเพิ่งจะมาเข้าเวรแคชเชียร์
คนร้ายขี่จักรยานยนต์เข้ามาอย่างรวดเร็ว

ถือกันไกลปลายแหลมมา

โชคดีที่เธอยังแบบว่าตกเก้าอี้
ไม่งั้นถูกแทงเป็นแผลแน่นะครับ

ตอนที่คนร้ายบอกว่าส่งเงินมาเนี่ยนะฮะ

เธอโดนแทงตรงหน้าท้องแล้ว

ตัวเธอเองก็กระเด้งตกเก้าอี้ลงไปกองกับพื้นนะครับ

ก็กลัวว่ากลัวจะถูกแทงจนตายนะครับ

ลิ้นชักบนเพิ่งจะเก็บเงินใหม่

มีอยู่หมื่นกว่าบาทนะครับคนร้ายก็ได้ไปนะฮะ

คนร้ายทำทีขับเข้ามาจอดด้านหลังปั๊มก่อนนะมันมีอีกมุมหนึ่งฮะ
เห็นคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหลังปั๊มก่อนจะเดินเข้าห้องน้ำนะครับ
มีภาพไหมฮะแล้วก็ดูลาดเหลาอยู่ตรงนั้น
ในภาพตอนที่คนร้ายมาด้อมมองวนเวียนอยู่ในปั๊ม
เข้าห้องน้ำแบบนี้นะครับก็คงมาดูไว้ก่อน
ว่าที่เก็บเงินอยู่ตรงไหนนะครับ
หลังจากนั้นก็เลยขี่มาชิงเงินนะฮะ

มันบอกส่งตังมาอย่าส่งเสียงดังตอนที่มัน
บอกว่าส่งตังค์มาคือมันแทงแล้วไงมันจ้วงแล้วอะ

โดนค่ะ มันไม่ทันได้หลบหรอกพี่คือตก

ลงไปเลยไง มันคือมันจังหวะโดนแทงก็คือตกเก้าอี้ลงไป อ๋อ
แล้วมันจะแทงซ้ำ
ใช่แล้วมันบอกว่าอย่าส่งเสียงดังไม่งั้นจะแทงอีกรอบนึง
ยืนยันเลยนะว่าคนร้ายมาถึงก็แทงเลย
เพราะเธอเปิดแผลให้ดูนะฮะลองดูแผลที่ท้องของเธอนะ

ถ้าเธอไม่เด้งตกเก้าอี้นะอาจจะถูกแทงทะลุท้องเลยนะครับ
ตำรวจสพเมืองนนทบุรีลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
รวมถึงตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายหลบหนีนะฮะ
แล้วก็พบจริงว่าไปทางแยกสะพานพระรามห้านะครับ
จากนั้นจะตรวจสอบเส้นทางต่อไปนะฮะ
ล่าสุดในวันนี้นะครับตำรวจสพเมืองนนทบุรีเนี่ย
ประชุมติดตามความคืบหน้าทางคดีนี้
ทราบว่าคนร้ายเป็นชายอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนะครับ
ผู้สิทธิ์ของเราสอบถามความคืบหน้า
จากภูมิกับการสพเมืองนนทบุรี
ก็บอกว่าคนร้ายไม่น่าจะใช่มืออาชีพ

ประชิดตัวจะแทงขนาดนี้นะครับ
โดยฝ่ายสืบสวนกำลังตามแกะบรอย
เชื่อว่าจะได้ตัวอีกไม่นานนี้นะครับ

เส้นทางคนร้ายที่หลบหนีอยู่ครับแล้วก็ มีความคืบหน้าไปมากครับ วันนี้น่าจะ ดำเนินการต่อนะครับ ก็คิดว่าเร็วๆนี้น่าน่าจะ น่าจะทราบตัว
นะครับ เป็นการชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธครับ ใช้กรรไกรปลายแหลม เท่าที่ดูจากพฤติกรรมในการก่อเหตุอะดูแล้วน่าจะเป็น มืออาชีพหรือว่า
อันนี้เรา ดูแล้วน่า

หรืออาจจะไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนนะครับ

ฉกฉวยหาอุปกรณ์อาวุธบริเวณนั้น
โอ้โหน่าจะไม่ใช่มืออาชีพ

กลัวจะไปก่อเหตุที่อื่นอีกนะฮะ